ใครจะเชื่อคะนั่งกินข้าวไข่เจียวอยู่ดี

ที่กำแพงเพชรค่ะผู้ชายคนนึงเขานั่งกินข้าวไข่เจียวอยู่
ปรากฏมันติดคอแล้วไม่มีใครอยู่เลย
สำลักแล้วเขาก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
มันเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัยจริง
ต้องระวังนะคะเวลาทานข้าวดื่มน้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งมาว่ามีคนนอนเสียชีวิตอยู่

พบศพของนายเจรวัตรคุนุอายุสามสิบเจ็ดปี
หงายเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
ปลายเตียงเนี่ยมีจานข้าวเป็นข้าวราดไข่เจียว

ตรวจสอบสภาพศพไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้าย
แต่ที่รอบปากของเขามันมีเศษอาหารติดอยู่
ลักษณะเหมือนคนสำลักอาหาร
ลักษณะเป็นเศษข้าวกับไข่เจียว
ก็คิดว่าน่าจะสำลักข้าวไข่เจียวนี่แหละ
สอบถามนางคำแพงฝ่ายฝันน้าสาวของนายเจรวัตรผู้ตายก็บอกว่า
เจอนายเจรวัตรครั้งสุดท้ายในสี่โมงเย็นเมื่อวาน

ขี่รถผ่านมาที่บ้านของนายเจรวัตรก็ว่า
เอ๊ะบ้านดูมืดทำไมเขาไม่เปิดไฟ

ปรากฏภาพที่เห็นก็คือหลานชายนอนตัวแข็งอยู่บนเตียงแล้วค่ะ

ก็สันนิษฐานว่าเสียชีวิตจากอาหารเข้าไปติดคอ
แล้วก็สำลักทำให้เศษอาหารหลุดเข้าไปในหลอดลม
หายใจไม่ออกแล้วก็เลยเสียชีวิตนะคะ
และอย่างที่บอกว่าช่วงเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้าน
เวลาอาหารติดคอหรืออะไรอย่างนี้